จากการที่เราได้ลงไปประจำจุดต่างในการรายงานข่าว
ก็จะเห็นเรื่องของการแต่งกายของประชาชนด้วยชุดสีดำ
แต่ว่าประชาชนหลายท่านที่เดินทางมาจากต่างจังหวัด
เพื่อเข้าสู่กรุงเทพมหานครแล้วก็เดินทางมาก่อนหน้านั้น

เพื่อถวายพระพรพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวในพระบรมโกศ
ให้หายจากพระอาการประชวนโดยเร็ว
ก็ไม่ได้คาดคิดในการที่จะนำเสื้อผ้าสีดำมาด้วย
ดังนั้นนะครับบรรยากาศในการซื้อขายเสื้อผ้าสีดำ
ก็มีมากมายในหลายพื้นที่ด้วยเช่นเดียวกันนะครับ

บรรดาห้างร้านต่างมีประชาชนจำนวนมากนะคะ
ไปต่อแถวเข้าคิวซื้อทั้งเสื้อสีดำและเสื้อสีขาว
เพื่อสวมใส่เป็นการถวายบังคมพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวในพระบรมโกศ
ส่วนบรรยากาศที่ตลาดนัดจตุจักรในวันนี้นะคะมีประชาชนจำนวนมากค่ะ
เดินทางไปเลือกซื้อนะคะเสื้อผ้าทั้งสีขาวและสีดำค่ะติดตามบรรยากาศได้จากคุณกนกรัฐโกวิชัย
ผู้สื่อข่าวไทยรัฐทีวีรายงานสดจากตลาดนัดจตุจักรค่ะ เชิญค่ะ พื้นที่บริเวณโครงการสองตลาดนัดสวนจตุจักรเต็มไปด้วยประชาชนที่สวมใส่ชุดสีขาวดำ
และมาเลือกซื้อเสื้อผ้าสีขาวดำไว้สวมใส่ไว้ทุกข์
เพื่อถวายบังคมพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวในพระบรมโกศค่ะ
บรรยากาศที่ตลาดนัดสวนจตุจักรคลาคลั่งไปด้วยประชาชนที่เดินทางมา
เพื่อหาซื้อชุดสีขาวดำตั้งแต่ในช่วงเช้า
และแม้ว่าจะต้องเบียดเสียดเข้าคิวเพื่อเลือกซื้อเสื้อผ้า
แต่ทุกคนก็ยังคงมีความมุ่งมั่น
เจ้าของร้านโซดีแอคของโครงการในสวนจตุจักรมองว่า

ประชาชนจึงถือโอกาสนี้ออกมาเลือกซื้อเสื้อผ้า
เพื่อไว้ทุกข์เก็บไว้ทำให้มีคนมากกว่าในช่วงวันที่ผ่านมา
ช่วงนี้ลูกค้าก็คือต้องการไปเข้าร่วมพิธี
อะไรอย่างนี้ค่ะก็ลูกค้าก็ต้องการสีดำมากขึ้น
แต่ถ้าหาดำไม่ได้ส่วนใหญ่ก็พยายามหาสีที่มันโทน
ที่ ลดหลั่นลงมาอย่างเทาอย่างนี้ฮะขาว

ครับ เพราะว่าต้องการเข้าไปร่วมพิธี
ความต้องการที่มีมากนี้ทำให้สินค้าเหลือน้อย
เพราะไม่ได้เตรียมสต๊อกสินค้าไว้
แต่ยืนยันว่าจะไม่ฉวยโอกาสปรับขึ้นราคาแน่นอนค่ะ
เพราะทุกคนทำเพื่อน้อมถวายบังคมแด่พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว
รัชกาลที่เก้า พ่อหลวงที่ยังคงอยู่ในดวงใจของทุกคน
ประชาชนส่วนใหญ่นะคะก็ยังบอกตรงกันด้วยค่ะว่าตั้งใจจะไว้ทุกข์นานถึงหนึ่งปี
และไม่เกี่ยงแม้ว่าราคาจะแพงขึ้นกว่าปกติ
วันนี้มาดูเสื้อผ้าสำหรับไว้ทุกข์อะค่ะให้คุณแม่ค่ะ
เพิ่มเติมแล้วก็ของตัวเองก็ดูเพิ่มเติมด้วยเหมือนกันค่ะ
เพื่อที่จะไว้ทุกข์ สามร้อยหกสิบห้า วันค่ะ
สำหรับเสื้อผ้าทั้งใส่ทำงานแล้วก็สำหรับใส่วันเสาร์อาทิตย์ด้วยค่ะ
อ๋อมาซื้อเสื้อเพื่อใส่เป็นที่ระลึกถึงพระองค์ท่านนะคะ
จะไม่อยากบอกว่าไว้ทุกข์
ท่านมาตั้งแต่ ท่านขึ้นครองราชย์นั่น
ยายก็เก้าขวบเอง ค่ะ ก็
นานนะนานพอที่จะผูกพันเยอะเลย

ราคาก็ถ้าถูกใจยายไม่เกี่ยงนะคะ
มาป่านนี้แล้วไม่เสียดายเงินทองแล้ว นะ

สำหรับราคาเสื้อผ้าสีขาวดำ
ส่วนใหญ่เสื้อสีขาวและเสื้อสีดำ
จะขายอยู่ที่ราคาใกล้เคียงกันค่ะ
ซึ่งส่วนใหญ่จะอยู่ที่ราคา หนึ่งร้อยถึงสองร้อย บาท
แต่บางร้านนะคะถ้าหากว่าซื้อสินค้าคู่กัน
ตัวจะอยู่ที่ ห้าร้อย บาทค่ะ
แต่สำหรับประชาชนนะคะที่ยังคงมีชุดสีขาวดำ
ทางกระทรวงพาณิชย์แนะนำว่าอย่าเพิ่งรีบซื้อค่ะ
และควรที่จะรอไปก่อนอีกประมาณหนึ่งสัปดาห์
เพื่อให้มีการสต็อกสินค้าเพิ่มมากขึ้น

บรรยากาศการซื้อขายสินค้าน่าจะกลับเข้าสู่ช่วงภาวะปกติค่ะ
กนกรัฐโกวิชัย ข่าวไทยรัฐทีวี
รายงานจากตลาดนัดสวนจตุจักรค่ะ